ในช่วงนี้ผมขออนุญาตให้ท่าน

ขอบคุณพี่น้องประชาชนครับที่ได้ให้ความสนใจ
เกี่ยวกับการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย

นะครับมา ร่วมปรึกษาหารือ

วันนี้เป็นการเชิญ
พรรคภูมิใจไทยมาเพื่อปรึกษาหารือ

ร่วมมือกันหาทางออกให้กับประเทศ
ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล ให้ได้นะครับ
สืบเนื่องจาก แปด พรรคร่วม ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
พรรคก้าวไกลได้มอบหมายให้พรรค
มอบภารกิจให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ

หลังจากที่เรามีมติร่วมกันนะครับ
ว่ามอบให้พรรคเพื่อไทยได้ ไปดำเนินการ
ที่จะประสานพูดคุยเพื่อหาเสียงสนับสนุนนะครับ
มาให้ถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
ก็คือต้องได้เสียง ไม่น้อยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงขึ้นไปนะครับ
พรรคเพื่อไทยก็ดำเนินการนะครับ
วันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นในการพูดคุย
หาคะแนนหรือหาเสียงเพิ่มจากพรรคการเมืองนะครับ
ตามที่ที่ประชุมได้ ให้แนวทางเอาไว้

เป็นการปรึกษาหารือเพื่อหาทางออก
ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ

กรณีที่พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำนะครับ
ไม่ได้รับโอกาสจากที่ประชุมของ ที่ประชุมร่วมรัฐสภา
วันนี้ก็เป็นวันที่ภูมิใจไทยนะครับ

เราเองได้ พูดคุยกับทางภูมิใจไทย
ถึงแนวทางที่จะร่วมมือกัน
ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนขนาดไหนอย่างไร

ท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเพื่อไทย

จะยกตำแหน่งให้ท่านแล้ว

แฟนไปนะครับขออภัยครับ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะได้กรุณานำเรียนต่อ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
เชิญท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเลยครับ

ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรค

ท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว

ท่านภูมิธรรมเวชชัย

ท่านประเสริฐจันทรรวงทองนะครับ
เชิญให้ผม มาพบกับท่าน

หารือเรื่องการแก้ปัญหาของบ้านเมืองนะครับ

เคยอาศัยอยู่ในอาคารหลังนี้มาก่อน

กลับมาที่นี่ก็รู้สึกมีความดีใจ
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วก็นึกถึง ความสัมพันธ์ที่ ดีมาโดยตลอดนะครับ
ระหว่าง ในทางส่วนบุคคลกับทุกคนในพรรคเพื่อไทย
วันนี้ก็ได้มา รับทราบ เจตนารมณ์ จุดประสงค์ของทางพรรคเพื่อไทย
ซึ่งก็ตรงกับพรรคภูมิใจไทยครับ ก็คืออยากจะให้ แก้ปัญหาทางการเมืองนะครับ
โดยเร็วที่สุด อยากจะให้ประเทศไทยของเรามีรัฐบาล เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินให้เร็วที่สุดนะครับ
ทางพรรคภูมิใจไทยก็ได้รับทราบนะครับเจตนารมณ์นี้
แล้วก็ได้กราบเรียนท่านหัวหน้าพักและผู้บริหารพักเพื่อไทยนะครับ
ว่าเรามีข้อ กังวลหรือข้อจำกัดอย่างไรบ้าง
เจตนารมณ์ส่วนใหญ่ก็อยู่ ตามเป็นไปตามแถลงการที่พรรคภูมิใจไทยได้ได้แจ้งไว้นะครับ
ก็ได้เรียนให้ท่านทราบแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ มี ความจำเป็นที่จะต้อง เรียนให้ท่านหัวหน้าได้ทราบว่า
ถ้าเราจะเข้ามามีส่วนร่วมใดเนี่ย ก็คงจะไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ได้นะครับ
ถ้า ในการร่วมยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ก็เลย ต้องกราบเรียนท่านไว้
ไม่ใช่เป็นเรื่องของ ความขัดแย้งใดแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการแนวทางการทำงาน
ในเรื่องของความคิดในเรื่องของ วิธีการทำงานนะครับ
เราก็ได้กราบเรียนท่านหัวหน้า
ชลน่านได้รับทราบไว้นะครับ
แล้วท่านก็คงจะไปพิจารณานะครับข้อจำกัดของเรา
ถ้ามีอะไรที่เราสามารถที่จะ ผ่าน จุดที่เป็นอุปสรรคไปได้
ทางพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับพรรคเพื่อไทย
ในฐานะที่วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำของการจัดตั้งรัฐบาล
ให้ได้มากที่สุดเพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคนเพื่อประเทศไทยด้วย
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณทุกท่านอีกท่านหนึ่งของพรรคเพื่อไทยมาร่วมแถลงวันนี้นะครับท่าน
การโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับดรลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์ครับในช่วงนี้ขอคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนเลยครับ ทีละท่านครับเอาท่านนี้ก่อนแล้วตามด้วยด้านซ้ายครับ
เรื่องนี้เราเราได้ มีข้อตกลงในแปดพรรคร่วมเราอยู่แล้วนะครับว่า
ขั้นตอนเนี่ยหลังจากที่เราได้รับแนวทางมาจากแปดพรรคร่วมแล้ว
ในการไปพูดคุยหาเสียงเพิ่มเติม
เมื่อมีคำตอบหรือมีข้อเสนอใดๆจากแปดพรรคร่วมเช่นพรรคภูมิใจไทยในวันนี้นะครับ
พรรคภูมิใจไทยก็ตอบชัดเจนในเงื่อนไขนี้ว่ากรณีถ้ามีพรรค ก้าวไกลเป็นพรรคร่วม ในแปดพรรคร่วมอยู่
ท่านก็มีข้อจำกัดที่ไม่สามารถที่จะมาร่วมงานได้
แม้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
หมายความว่า แปด พรรค สามหนึ่งสอง บวกอีก เจ็ดสิบเอ็ด มันเป็นไปไม่ได้นะครับ
แต่ถ้าท่านเองก็บอกว่า กรณี ที่นำเสนอเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของพรรค
เพื่อไทยเองที่จะต้องไปพูดคุย ซึ่งแนวทางนั้นเราวางไว้อยู่แล้วครับ
ว่าหลังจากที่เรารับข้อมูลจากตรงนี้ซึ่งเปิดเผยไปที่สาธารณะเนี่ยนะครับ
เราก็ทำตามกระบวนการก็ไปเข้าสู่
ที่ประชุมแปดพรรคร่วมเรา แจ้งถึงข้อจำกัดที่ได้รับมาครับ
แต่พรรคร่วมจะมีการประชุมกันเมื่อไหร่คะเพื่อแจ้งข้อจำกัดหรือว่าหลังจากที่เราคุยกับทุกพรรคที่เราเชิญมา

แสวงหาคำตอบจากทุกพรรคนะครับ

เพื่อจะไปตอบเพื่อจะไปบอกกับแปดพรรคร่วมเราว่า
สิ่งที่เราได้รับ ภาระ รับภารกิจมาจากแปดพรรคร่วมเนี่ย
เราได้ดำเนินการแสวงหาหมดแล้ว
คำตอบมาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องตอบในน้องนั้นนะครับ

ผมได้เรียนไปแล้วว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ
วิธีการทำงานแนวความคิดที่
เท่าที่เรา อยู่ในสภาด้วยกันมาตลอดเนี่ย

ก็ดูไปดูยังมีความแตกต่างกันเยอะนะครับ
ก็ได้ได้ได้เรียนไปแล้วนะครับว่า

ก็เป็นสมมติฐานไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าที่แปดพรรคเนี่ยแปดพรรคร่วมบอกให้เราดำเนินการเนี่ย
เราก็พยายามจะประสานงานเกือบทุกพรรคนะครับ

ถ้าจะไปตั้งสมมติฐานว่าเป็นการเตรียมการเพื่อบอกเลิกเนี่ย
คงจะเป็นสมมติฐานที่คิดคิดเองนะครับทางพรรคไทยไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ
เราตั้งใจจะเชิญเกือบทุกพรรคครับ
ยกเว้นบางพรรคที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขคิดมันมาพอเพียงแล้วนะครับ
ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยังครับ
ก็อยู่กำลังจะดูว่ามีแนวทางที่จะพูดคุยกันได้ไหมนะครับ

ไปได้ไหมคะ ถ้าหากอยากจะปลดล็อกการเมืองจริงๆพรรคภูมิใจไทยจะยกมือให้กับแปดพรรคร่วมโดยไม่รับตำแหน่งใดๆ โดยไม่เข้าร่วม ถามคุณหมอถามคุณหมอ

เรายังต้องหาลือกันอีกหลายรอบนะครับ
ก็ตอนนี้ถ้าเราไปถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนี้
มันก็จะยิ่งเปิดประเด็น เปิดปลายไปเรื่อย
อันนี้เราต้องการรวบปลายให้ให้ได้แนวทางที่ดีที่สุด
นะครับ คุณหมอครับขอถามนิดนึงครับวันนี้การเชิญภูมิใจไทย

เป็นสมมติฐานเป็นคำถามครับ
ผมเชื่อว่าไม่มีความขัดแย้งใดๆนะครับ

คุณหมอคะแล้ว เอ็ม โอ เอ็ม โอ ยู เดิมที่เซ็นร่วมกับแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะแล้วแบบนี้จะฉีกสัญญาไหมคะหรือจะรื้อใหม่ เรา
เราทำตาม แปดพรรคร่วมมอบหมายให้เรามาทำนะครับ
เพราะฉะนั้นภายใต้เงื่อนไขนั้นตรงอยู่ตรงนั้นก่อน
เรายังตอบไม่ได้ว่าจะฉีกไม่ฉีกยังไงไม่ใช่ครับไม่ใช่จุดเป็น
เราทำภายใต้เงื่อนไขว่า แปด พรรคมอบภารกิจมา
ให้เพื่อไทยฐานะแกนนำเนี่ยมาดำเนินการ และก็ไปแจ้งแปดพรรคนะครับ
ก็อย่างที่เรียนนะครับ ในสภา ต่างคนต่างมีบทบาทนะครับ
ถ้าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล
มันก็จะต้องจำเป็นต้องโหวตในในในความเป็น
คนละฝากกันนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าเดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยอีกหลายรอบหลายประเด็น
แต่ถ้ามันมีความจำเป็นนะครับว่าทำแล้วประเทศเดินหน้าไปได้
ไม่ให้ประเทศติดขัดไม่ให้ประเทศมีอุปสรรคเราก็จะพิจารณาครับ

ต้องก็ขอบคุณในข้อเสนอนั้นนะครับ ถ้าเรา เอาประเทศชาติ
เอาประชาชนมาเป็นตัวตั้งต้องถามประเทศชาติและประชาชนนะ
ว่าเขายอมไหมนะครับสิบเดือน ที่จะมีรัฐบาลรักษาการยาวไปถึงขนาดนั้นนะครับ
อันนี้ต้องต้องตอบในฐานะที่เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ด้วยนะครับว่า
บทบาทของรัฐบาลรักษาการมีข้อจำกัดในการปฏิบัติหน้าที่เยอะแยะมากนะครับ
รอสองเดือนสามเดือนเพื่อให้สถานการณ์หลังเลือกตั้งนะครับ
เป็นไปอย่างเรียบร้อยอันนี้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นสิบเป็นสิบเดือนนี่
มันมีภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อจำกัดมากมายไม่เป็นผลดีกับบ้านเมืองครับ
การคุยวันนี้ต้องคุยในแปดพรรคด้วยครับว่าข้อนั้นต้องยกเลิกกันหรือเปล่าครับ เอ็ม โอ

มีข้อหนึ่งที่เรื่องของกัญชาเสรีครับ
ทางคุณอนุทินเองก็สนับสนุนประชาชน

หมายความว่า แปดพรรคให้เรามาพูดคุยกับทาง พรรคภูมิใจไทยนะครับ
ถ้ามีข้อตกลงตอบกันอย่างไรเนี่ย

แต่ขณะนี้เนี่ยทางภูมิใจไทยยืนยันชัดเจนว่า
กรณีถ้ามีพรรคก้าวไกลอยู่ร่วมแปดพรรคเนี่ย

มันก็เลยไม่ต้องไม่ต้องเกิดอะไรครับใน